ตอนแรกเนี่ยที่มันมีเรื่องข่าวเพจเนี้ยออกมา
แล้วก็พลอยพยายามเตือนไปแล้วว่าอย่าทำอย่างนี้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่สมควร

พลอยก็มีการแบบเหมือนแอบเอ่อติดต่อทางนู้นไปว่า
มีอะไรมาคุยกันอย่ามาทำอะไรอย่างนี้

แต่ว่าคือเขาก็ไม่ติดต่อเรามา
แต่ว่าก็จะมีแบบกระแสกระแสไปคอมเมนต์ตรงนู้นตรงนี้เรื่อยๆ
แล้วก็แบบเหมือน เอ่อ discredit สร้างความเสียหายกับเราตลอดเวลาเลย

แล้ว แต่ว่าพลอยแค่ลองดูว่าถ้าเผื่อว่าเขาหยุดแล้วพลอยก็จะไม่เอามาพูด
แต่ว่าเผอิญว่าเขาไม่หยุดก็ยังว่ากันต่ออะไรอย่างนี้
ก็พลอยก็เลยอยากจะให้เขารู้ว่าอันนี้มันเป็นยังไง
เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาพูดไปเรื่อยเดี๋ยวเกิดมีคนเชื่อขึ้นมา
คนที่เสียหายเนี่ยไม่ใช่ใครเลยเป็นเด็กตัวเล็กคนนึงค่ะ

เรื่องตามตำรวจแล้วก็เดี๋ยวก็คงมีการฟ้องร้องแจ้งความอะไรอย่างงี้กันตามลำดับ
ขั้นตอนก็ตอนนี้ตำรวจก็
พยายามจะสืบหาอยู่อะค่ะ

ก็ไม่มีใครใช้ข้อมูลจริงๆของตัวเอง

ก็ไม่เป็นไรค่ะเอ่อตำรวจที่ที่ช่วยอยู่ตอนนี้ก็สัญญากันแล้วว่าจะช่วยดูแลให้เต็มที่แล้วก็ติดตามค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็พลอยมีกลุ่มคนที่เชื่อว่าจะเป็นคนที่จะทำตรงนี้เรียบร้อย
พลอยส่งหลักฐานให้หมดแล้วก็เหลือแต่ว่าการหาหลักฐานที่มันแน่ชัดแล้วก็จับกุมอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ที่สุดเลยค่ะยังไงถ้าเผื่อว่าถึงคุกก็ต้องถึงคุกอะค่ะ
พลอยไม่เน้นเรื่องเงินเท่าไหร่พลอยเน้นเรื่องการที่เขาต้องเข้าไปรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำมากกว่า
เพราะว่าคือด้วยความที่ลูกเนี่ยขอบอกเลยว่าพลอยก็บอกได้ว่าลูกเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกัน
คือหลายๆคนบอกเฮ้ยไม่ต้องตรวจหรอกแกดูพี่แหม่มพี่แหม่มแคทลูกคนโตหน้าไทยลูกคนกลางหน้าฝรั่งคนเล็ก
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคนกลางหน้าจีน คนเล็กหน้าฝรั่ง เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติ
แต่พอว่าเฮ้ย อันนั้นเราเข้าใจแต่ว่าเรากลัวคนอื่นจะไม่เข้าใจ
แล้วพลอยต้องไม่ต้องการให้แบบลูกโตขึ้นมาแล้วมาถามพลอยว่าแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่าอะไรยังไง
แต่ว่าถ้าเผื่อพลอยตรวจตอนนี้เสร็จอะตอนโตเนี่ยถ้าเผื่อลูกถามพลอยตอบได้เลยว่า
ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องกันลูกแม่ไปตรวจมาแล้ว
เขาไม่ขอพูดถึงพี่ปีเตอร์ดีกว่าวันนี้ค่ะ อืม

ได้คุยเลยค่ะ ที่บอกว่าจะให้เหมือนคุณแม่เข้ามาคุยกับแบบครอบครัวพี่พลอยก่อนค่ะ อ๋อ

พี่พลอยตอนนี้เหมือนเราปล่อยวางเรื่องพี่ปีเตอร์ไปแล้วป่ะคะ

ตอนนี้ก็ยังเหลือแต่แบบเรื่องไอ้เพจที่ตั้งขึ้นมาตรงนี้ที่พลอยต้องจัดการ
ให้ห้าปีสิบปีข้างหน้าก็จะต้องจบให้ได้อะค่ะ
ถามถึงเรื่องคู่กรณีฝ่ายชายนะคะเขาบอกว่าฝ่ายนั้นไม่ใช่ผู้ชายแมนๆทั้งแท่งจริงป่ะคะ
จะเรียกว่าคู่กรณีเหรอเพื่อนสนิทพี่เนี่ยวันนี้ก็มา
ใช่ก็เขาเขาเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองชอบเพศอะไรคือเอาจริงๆมันไม่จำเป็นหรอกว่า
ผู้หญิงจะต้องชอบผู้ชายผู้ชายจะต้องชอบผู้หญิงถ้าเผื่อว่าใครเลือกจะชอบเพศอะไร
แล้วมีความสุขก็ทำอย่างนั้นดีกว่าจริงไหมคะ?
เขาเข้ามาเกี่ยว เขาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเขาได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับพี่พ่อ
ก็เอาจริงๆคือก็ขอโทษเพื่อนทุกวันนะคะว่าบางทีเราทำให้
ให้การที่เขาไม่ได้ต้องการจะเปิดเผยตรงนี้มันมีปัญหาหรือเปล่า
ซึ่งเพื่อนบอกว่าเออไม่เป็นไรแล้วก็พ่อแม่เขาก็โอเคอยู่
ตราบใดที่ว่าเพื่อนเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรผิดกับใคร
ก็มันก็โอเคก็รับได้อยู่พี่ก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้มากขอสกิปแล้วกันค่ะ
มาพี่ปีเตอร์หน่อยตอนนี้คือก็ยังไม่ทั้งคู่ไม่มีการเซ็นสัญญาอะไรกันทั้งสิ้นใช่ไหมครับพี่ เออ เออตาม กฎหมายมันเออ ยังไม่ได้เจอตัวเลยค่ะหน้ายังไม่เห็นเลยค่ะเสียงยังไม่ได้ยินเลย ตั้งใจจะยังไงอะ คะพี่พลอยจะจะอยู่อย่างนี้หรือว่าอยากจะ เออคือตอนนี้ยังไม่ตั้งใจอะไร
ทั้งนั้นนะคะพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าพอยุ่งมากมีงาน
งานอย่างวงการแล้วก็มีงานส่วนตัวแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปบิน
ไหนจะต้องเลี้ยงลูกอีก เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ขอโทษอะ

ค่าเลี้ยงดูยังส่งกันอยู่ไหมคะตอนนี้?
เลี้ยงดูไม่ขอพูดถึงนะคะตามนั้นตั้งนานแล้วค่ะ
เป็นยังไงแต่ก่อนก็เป็นตามแบบแต่ก่อนตรงนั้น
คือตอนนี้มันไม่มีผลอะไรกับชีวิตเราทางด้านกฎหมาย
หรือว่าการธุรกิจของเราใช่ไหมพี่พลอย
ตอนนี้ไม่มีค่ะอนาคตข้างหน้าก็หวังว่าคงจะไม่มี